เรื่องนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บุกเดี่ยวเข้าไปเลยในปั๊มน้ำมัน
มีปืนจะไปจี้ชิงเงินนะคะแต่ว่ามีพลเมืองดีไปช่วยคนร้ายพยายามจะหนี
นี่คือจังหวะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแต่คุณผู้ชมลองดูนะ
สุดท้ายจะยังไงดีล่ะจะใช้ว่ากรรมติดจรวดหรือยังไงดี
รถไปล้ม แล้วก็โดนจับอยู่ดี เอาเหรอ นี่นี่ชักปืนมาเลยนะ
นี่ค่ะเห็นไหมมีปืนเห็นไหมคะ วิ่งหนีค่ะ เอาวิ่งหนี
มีคนที่เป็นพลเมืองดีพยายามจะมาช่วยไงมาจับตัวเอาไว้ ครับ
เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขัน
ตอนประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งนะคะครับคนร้ายมีปืนนะคะ
เดินไปที่ตู้แคชเชียร์พยายามจะเอาปืนจี้อะค่ะสุดท้ายวิ่งกลับไปที่รถ
พยายามจะหนีนะคะนี่ค่ะแต่สุดท้ายหนีไม่พ้น
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปรถไปล้มแล้วก็โดนจับ ตำรวจสภ.ทับสแกไปตรวจสอบคนร้ายเป็นผู้ชายใส่เสื้อคลุมสีน้ำตาลกางเกงขายาวสีดำรถจักรยานยนต์สีม่วงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
จอดรถเดินลงไปพร้อมชักปืนออกมา
ทางพนักงานปั๊มน้ำมันก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีเพราะว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยมีพลเมืองดีพยายามจะไปห้าม
พลเมืองดียกแพ็คน้ำทุ่มใส่คนร้ายเลย
ทีนี้พนักงานปั๊มบอกว่าก็ระหว่างที่พยายามที่มีคนร้ายจะมาก่อเหตุเนี่ยนะ

พลเมืองดีเขาบอกว่านอนเล่นอยู่ท้ายรถ

ท่อดังขี่วนอยู่ในปั๊มก็เลยตื่นขึ้นมามอง

เลยช่วยค่ะเอาน้ำที่เป็นแพ็คอะ

ผมนอนอยู่อ๋อมันมันขับรถเข้ามาที่ที่หัวฉีด
พอจ่าย ใช่ครับผมนั่งมองอยู่แป๊บนึงแล้วมันเดินไปที่แฟนแล้วมันแฟนมันวิ่งหนีไงก็เลยว่าน่าจะปล้นแล้วแหละก็เลยลงรถมา แล้วมันก็
ได้ยินเสียงผมแล้ววิ่งกลับไปวิ่งกลับมาที่รถที่รถมัน เพราะน้ำทุ่ม แล้วก็ขี่รถหนีเขาเอากระบะตามไปอีกที
คุณผู้ชมคะและระหว่างที่ตำรวจกำลังหาหลักฐานนะคะ
ตำรวจบอกว่าเนี่ยมีรถจักรยานยนต์คันนึง

มีคนแจ้งตำรวจให้ไปดูหน่อยตกร่องกลางถนนอยู่

ห่างจากปั๊มสี่กิโลตำรวจก็ไปไปช่วยไง
ว่าใครขี่รถแล้วประสบอุบัติเหตุ
ปรากฏว่ามีปืนเป็นบีบีกันนะคะคนเจ็บคนนี้
ก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็อายัดตัวเอาไว้

ตามภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่

นายสมเกียจอายุสี่สิบหกค่ะ
นี่ค่ะตำรวจก็เลยให้รักษาตัวก่อนนะ

เพราะรูปภัณฑ์สันธารมันใช่เลยมันใช่เลยค่ะแล้วก่อนหน้านี้
ก็ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
ในพื้นที่อำเภอบางสะพานช่วงกลางดึกวันจันทร์ด้วยนะคะ
ก่อเหตุหลายอย่างหลายที่
ไปตรวจค้นที่บ้านเจอเหรียญห้าสิบสตังค์คุณผู้ชม
แต่พอนับดูเป็นพันบาท
นะ เหรียญห้าสิบสตางค์เป็นพันนี่ค่ะ
ถุงใส่เหรียญจากร้านสะดวกซื้อที่ไปจี้ชิงเงินมา
สามสิบสี่ ชิ้นทั้งหมดนี้คือหลักฐานค่ะ ครับ
นำตัวภรรยาของนายสมเกียจมาสอบปากคำที่สพบางสะพานด้วยนะคะ
ว่ารวมกันก่อเหตุไหมรู้เห็นเป็นใจอะไรไหม
นายสมเกียจฟื้นจากอาการบาดเจ็บดำเนินคดีต่อเลยค่ะ
นี่ไงขี่รถไปล้มซะอย่างนั้นเลย